นี้เนี่ยสิบสี่ปีมันมีความหมายหรือเปล่าหลายคนอยากจะรู้นะคะสำหรับเต้ยธโนไทยค่ะ
หลังจากจบความสัมพันธ์ในสถานะแฟนกับสาวซาร่าโฮเลอร์
คบหาดูใจกันมาอย่างที่บอกไปสิบสี่ปี
โอ้โหบางคนบอกว่ายิ่งกว่าค่อนชีวิตรักของใครหลายคนเลยนะเต้ยเนี่ย
ก็ยังดูมีสีหน้าแล้วก็แววตาค่อนข้างเศร้านะ
พยายามจะยิ้มตลอดเวลาที่ให้สัมภาษณ์แหละสปีริตเขาก็มีเนาะ
เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยลดสถานะลงมาเหลือแค่เพื่อนแล้วกับสาวซาร่า
พร้อมกับยอมรับด้วยว่าตัวเองเนี่ยยังคงทำใจไม่ได้จริง
ตอนนี้เหมือนคนเป็นไบโพล่าเปลี่ยนอารมณ์ไปมา
เวลาเจอเพื่อนก็เจอคนอื่นเวลาทำงานก็ต้องยิ้มเฮฮา
แต่พออยู่คนเดียวโอ้โหอาการเศร้ามาทันที
เข้าใจนะคนเพิ่งเลิกกันแต่ก็ต้องเคารพแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง
แล้วก็อดีตแฟนสาวด้วยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการจับเข่าคุยกันไปเหมือนกัน
กันเรียบร้อยเลยซึ่งตอนนี้ก็ต้องให้เวลาเป็นสิ่งที่เยียวยาซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเหตุผลที่เลิกกันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาทั้งสองคน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามหรือว่าเรื่องครอบครัว
หลายคนมีการจินตนาการแล้วก็มโนกันไปว่าเออเขาเลิกรากันไปเพราะเรื่องศาสนาหรือเปล่า

มีหลายรายละเอียดอันนี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงจริงๆแล้วกัน
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรามันมันก็มีช่วงปีสองปีหลังนี่แหละครับที่
มันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละที่เติมความหวานน้อยเกินไป
เรื่องของคู่ผมนะไม่ได้มีมือที่สามไม่ได้มีศาสนาไม่ได้มีเรื่องของพ่อแม่
ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยที่เข้ามาปะปนให้เรารู้สึกแย่กัน
ผู้ชายทุกคนควรต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่าเพื่อที่จะได้ดูแลเขา
ซาร่าเขาเป็นมุสลิมนะฮะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะปัญหาเรื่องศาสนาหรือเปล่าที่คุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะให้เปลี่ยนมา
เองก็พูดชัดเจนแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
รวมไปถึงเต้ยบอกว่าในอนาคตนะถ้ามีบทแบบว่าสายวายมาเล่นเนี่ยน่าจะเล่นได้ดีนะช่วงนี้
เยียวยาจิตใจไปทางในทิศทางอื่นไปก่อน
ติดตลกกันไป เป็นกำลังใจให้แหละ